คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องโควิดกันหน่อยค่ะ
ก็มีการแถลงออกมาแล้วนะคะวันนี้เนี่ยพบผู้ติดเชื้อ
เป็นคนไทยที่เดินทางกลับมาจากอินเดียหนึ่งคน

แล้วมันมีเรื่องหนึ่งค่ะที่ใช้คำว่าภาวะทั้งหนองหานเลย
กรณีที่มีชาวลาวเข้าเมืองแบบผิดกฎหมาย
คือนั่งเรือข้ามฝั่งมานะจะมาหาลูกสาว

หวาดภาวะว่าอุ้ยการช็อกเสียชีวิตแบบนี้
นี่เป็นอะไรเป็นโควิดหรือเปล่าแล้วจะเอาเชื้อมาแพร่ไหม
แล้วก็ก่อนเสียชีวิตอาเจียนเป็นเลือดเป็นเลือดด้วยนะฮะ
อทีนี้เมื่อวานก็มีการเอาเชื้อไปตรวจ

ล่าสุดที่รายงานมาเนี่ยผลออกมาแล้วนะคะ
จากการตรวจเชื้อหาโควิดสิบเก้า
เบื้องต้นผลออกมาเป็นลบก็คือไม่พบเชื้อนั่นเอง
แต่แหมคือทำเอาชาวหนองหานหายใจไม่ทั่วท้องเลย
กรณีที่นายคำปุ่นพิมผาดีอายุหกสิบเอ็ดปีที่เป็นชาวลาว
แขวงเวียงจันทร์เนี่ยเขานั่งเรือข้ามฝั่งมาจากลาว

จะมาเยี่ยมลูกสาวที่แต่งงานกับคนในหมู่บ้านสองอาทิตย์
แล้วปรากฏว่ามีอาการช็อกมีอาการอาเจียนเป็นเลือด

ชาวบ้านเขาก็เลยกลัวว่านายคำปุ่นจะมีเชื้อโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
เพราะว่าไม่ได้ผ่านการคัดกรองไม่ได้มีการกักตัว
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยแล้วก็แพทย์เวรเนี่ย
การที่จะไปตรวจสอบก็ต้องมีชุดป้องกัน
หลังจากนั้นก็ให้ญาตินำศพไปประกอบพิธีชาปนกิจ
หมอโรงพยาบาลหนองหานนำเศษเนื้อตรงกระพุงแก้ม
ก็ต้องเอาไปตรวจหาว่ามีเชื้อโควิดสิบเก้าไหม
แล้วล่าสุดค่ะผู้สื่อข่าวของเราเพิ่งรายงานมากรณีนี้
บอกว่าที่สาราพักศพวัดป่าสามัคคีคณรักษ์ที่บ้านหนองลาด
อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
ชาวบ้านเขาก็นำร่างของนายคำปุ่นมาบำเพ็ญกุศลที่วัด
แล้วก็จะชาปนกิจที่เมนวัดวันนี้ตอนบ่ายค่ะ
ส่วนกระดูกก็จะเก็บเอาไว้ที่วัดก่อน
เพื่อให้ญาติมาติดต่อรับกระดูกกลับไป
แล้วผลการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ของทางศูนย์ควบคุมโรคหนองหาน
เบื้องต้นเนี่ยนะคะผลออกมาเป็นลบ
ก็แปลว่าไม่มีเชื้อแต่อย่างไรก็ตามค่ะ
เดี๋ยวจะต้องรอการแถลงความชัดเจนจากทางผู้ว่าอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะ
อันนี้คือกรณีที่หนองหาน
ส่วนที่เชียงใหม่คุณผู้ชมจำได้ไหม
สาวไทยที่ไปสัมผัสใกล้ชิดกับแฟนนุ่มชาวมาเลเซีย
ที่บอกว่ากลับจากไทยกลับไปมาเลแล้วติดโควิด สิบเก้า
เดินทางกลับไปเนี่ยเมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
แล้วมีการตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อ สิบสาม สิงหาคม
แล้วล่าสุดนะคะเมื่อวานเนี่ยทีมสอบสวนโรค
ก็ไปรับตัวผู้หญิงคนนี้ส่งไปที่โรงพยาบาลนครพิงที่เชียงใหม่

แล้วก็ผลการตรวจออกมาเมื่อวานนี้ตอนบ่ายเหมือนกัน
ว่าผลเป็นลบก็คือไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า
แต่ว่าตอนนี้ผู้หญิงไทยคนนี้ก็กักตัวดูอาการ
อยู่ที่โรงพยาบาลนครพิง
แล้วเดี๋ยวจะมีการตรวจหาเชื้ออีกครั้งหนึ่งวันนี้
เพราะว่าวันนี้ก็ถือว่าครบสิบสี่วัน
นับตั้งแต่วันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมา

ก็ต้องมีการกักตัวเพื่อสังเกตอาการอยู่ที่บ้าน
เพราะเอาจริงนะมีไทม์ไลน์ที่เปิดเผยออกมาว่า ห้า สิงหา
พบแฟนนุ่มชาวมาเลเซียที่คอนโดของผู้ชายที่กรุงเทพ
แต่หลังจากนั้นไทม์ไลน์มันไม่ได้มีระบุออกมา
แล้วมาเป็นสิบหกสิงหาคมเลยว่าออกจากภูมิลำเนา
มาพักที่คอนโดที่กรุงเทพ

เดินทางไปสนามบินสุวรรณภูมิ
เพื่อไปเที่ยวเชียงใหม่กับเพื่อนหกคน
แล้วพอถึงเชียงใหม่มีเพื่อนคนนึง
ที่มีภูมิลำเนาอยู่ที่เชียงใหม่เช่ารถตู้มารับ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมไทม์ไลน์ช่วงวันที่หกถึง

ว่าไปทำอะไรอยู่ที่ไหนอันนี้ก็น่ากังวลเหมือนกัน
อืมนะครับทีนี้ก็ต้องตรวจต่อแล้วฮะ
เพื่อนที่ไปด้วยกันคนขับรถตู้แล้วก็บ้านพักที่ม่อนแจ่มนะครับ
แต่ว่าเขาบอกว่าก็ตรวจสอบแล้วไม่พบว่าติดโควิด สิบเก้า อันนี้รอบแรกนะ